อย่ากระพริบตาครับคู่นี้มาแล้วครับ
ของถนัดครับของธนาซุปเปอร์บอล

เหมือนกับรู้ว่าโบวี่นั้นไม่ชอบวงในครับ

ศอกซ้ายของโบวี่แกมาทันทีครับ
เล่นงานจนโอ้โหบริเวณศีรษะนั้นบวมเป่งเลยครับ
เอาละครับได้มาหนึ่งนับตุนเอาไว้ครับ
ซ้ายยาวแล้วเสียบด้วยขวา
โอ้ยเรียบร้อยเลยครับดอกนี้
โอ้โห ปิดเกมเลยครับโบวี่ เออ
โอ้โหสวยจริงครับชุดนี้

โอ้โหโบวี่ปอประจิตยิมครับวันนี้

โอ้โหรุ่นน้องก็เข้าไปขอโทษขอโพยรุ่นพี่เลยครับนี่นับแรกนะครับ
ขวางแล้วฟันครับ โอ้โห เนื้อเนื้อเลยครับ
เน้นเลยครับดอกนี้โอ้โหดูครับ
โอ้โห เด็ดขาดจริงครับเกาะแล้วเสียบครับ
แล้วจังหวะปิดฉากฟันซ้ำเข้าไปอีกทีโอ้โห
กึ่งปากกึ่งจมูกตาลอยเลยครับดูนะครับ
เสียบก่อนแล้วขวางหน้าครับพอขวางปุ๊บแกฟันครับ
โอ้แกถอดมาฟันเลยครับ
หงายท้องเลยครับทางด้านซุปเปอร์บอล นี่กระซวกขวามาก่อนแล้วเปี้ยงเข้าไปครับ

พื้นที่ของเขาเลยครับในช่วงต้นครับ เสียบด้วยขวาแล้วฟันด้วยซ้าย
จังหวะเอานวมปิดหน้าปิดตาครับทำให้ทัศนวิสัยในการมอง